คุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องของคุณโตโน่
ไปดูเรื่องของฝาท่อระบายน้ำที่เราเห็นอยู่ตามท้องถนนเดิน

อุ้ยนี่แค่สะดุด อันเนี้ยระเบิด ค่ะ

ถ้าอยากรู้ระเบิดยังไงแล้วระเบิดได้ยังไงดูค่ะ
อะไรมันจะขนาดนั้น นี่มอเตอร์ไซคันนี้แวบเดียวจริง
แล้วคุณรู้ไหมว่าไอ้ฝาท่อนั้นน่ะ
มันเป็นเหล็ก น้ำ หนักเนี่ยมันมากนะกว่าห้าสิบกิโลกรัม อืม อืม
แล้วตอนมันระเบิดแรงของมันมันพุ่งขึ้นไปสู่อากาศ
มันตกลงมาแล้วไอ้เหล็กเนี่ยฝาท่อมันก็กระเด็น

คือโชคดีจังหวะที่มันตุ้มไม่มีไม่มีคนอยู่

เอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณต้องลองดูสภาพรถใกล้

ถ้าไปกระเด็นโดนคนจะเกิดอะไรขึ้น
ฝาท่อนะคะระเบิดแบบนี้

คือกล้องวงจรปิดเนี่ยหน้าร้านแห่งหนึ่งนะคะ
จับภาพเอาไว้ได้ตอนช่วงเวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีนะคะ
หน้าปั๊มน้ำมันแถวถนนสุขุมวิทย์ตำบลนาเกลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังเกิดเหตุเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เขาก็รีบไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนแจ้งบอกโอ๊ยตำรวจมาดูกันหน่อย
ท่อระบายน้ำระเบิดและไม่ใช่ฝาท่อฝาเดียวค่ะ
เขาบอกว่ามีด้วยกันแปดจุดทั้งหมด
ไล่กันไปตั้งแต่หน้าปั๊มน้ำมันตรงนั้น
ไปถึงโชว์รูมรถแห่งหนึ่งสาขานาเกลือ
แล้วระยะทางทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วห้าสิบเมตร
ดูสภาพนี่ตอนตกลงมาแตกหักครึ่งอย่างนี้เลย ปราก คมด้วยนะ
ดกระเด็นไปใส่รถเสียหายหลายคันค่ะรถกระบะถูกฝากระเด็นใส่หน้ารถพังมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะคะถูกแรงอัดของระเบิดข้าวของโอ้โหเสียหายคุณแล้วเขาบอกว่ามันยัง
ระเบิดขึ้นมามีควันสีขาวลักษณะคล้ายแก๊สผ่วยพุ่งขึ้นมาด้วยนะคะเป็นระยะ
เอาอย่างนี้ลองถามชาวบ้านที่เขาประสบพบเจออยู่ในเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ดังไหม ดังเลยเหรอ ดังครับดัง ดัง ควันขาวขึ้นมาแต่ไม่มีกลิ่นนะ ขึ้นมาเป็นช่วงๆ แต่ไม่มีกลิ่น ไอ้ไอ้คันเนี้ยรถขายกาแฟเนี่ยเขาขายจอดขายกาแฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กระเด้งลงมาอย่างนี้เลยกระจายหมดเลยเมื่อกี้ ครับ แล้วระเบิดกี่ฝาเมื่อกี้ ก็คุณไล่มาเลยเนี่ยตั้งแต่ที่มาดูเลยเนี่ย พร้อมเดียวกันเลย เอาเลย ระเบิดพร้อมกันเลยไหม
เขาบอกว่าไล่ไปเลยตั้งแต่ระเบิดตรงนั้นไล่ออกไปอีก
คุณคิดดูนะแปดจุดอะนะล่าสุดนะคะทางด้านของนายกเมืองพัทยาค่ะ
คุณปรเมศนะคะงามพิเชษสั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปทำการปิดฝาท่อระบายน้ำแล้ว
ความปลอดภัยก่อนอย่างแรกเลย สาเหตุของการระเบิดคงอยากรู้
เบื้องต้นเขาคาดแบบนี้ว่าน่าจะเกิดจากแรงดันก๊าซที่สะสมอยู่ในท่อระบายน้ำ
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงแต่ภาพน่ากลัวมาก

อย่างที่พี่ขวัญบอกอะนะคะถ้าเกิดว่าคนเดินอยู่ตรงนั้นพอดีเนี่ย
น่าจะเจ็บอะ น่าจะหนักด้วยนะ ใช่ค่ะ มันเป็นร้อยกิโลนะ